เขาก็ได้รับน้ำใจที่หยิบยื่นมาให้จากคนไทย
ที่บอกว่าโอ้โหทานน้ำใจมันหลั่งไหลท่วมท้นจริง
ถ้าคุณผู้ชมช่วยเหลืออะไรได้
แต่ว่าบางคนเขาเปิดร้านอาหารไงคะ
เขาก็สะดวกที่จะบริการแจกจ่ายอาหารเครื่องดื่ม
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
มีที่ไหนยังไงบ้างตามไปดูกันค่ะ
เราเล่ากันไปหลายที่แล้วนะที่แรกของวันนี้เลยนะคะ
พาไปที่ร้านสเต็กชื่อดังประจำจังหวัดราชบุรีเลย
ร้านสเต็กปอมเชฟเตาถ่านค่ะ
หลังจากที่ทางร้านเนี่ยเขาบอกเขาต้องปิดกิจการชั่วคราวเลยนะ
เนื่องจากนโยบายของทางภาครัฐในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้เจ้าของร้านนะคะนายธนภูมิเอี่ยมสะอาด

เขาจับมือกันออกมาทำความดีกับครอบครัวดีกว่า
ช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบดีกว่า
โดยการรวบรวมเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทนะคะ
มาเป็นกองทุนในการจัดทำข้าวกล่องแจกฟรี
ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
รวมไปถึงแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์
และก็เหล่าบรรดาจิตอาสาที่ประจำอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐ
ในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีด้วยนะ
แล้วงานนี้เจ้าของร้านเขายังบอกด้วยว่า

เพราะว่าช่วงนี้อ้าวน้ำมันมันถูกอะค่ะน้ำมันมันลดราคาใช่ไหมคะ
เขาก็เลยเดินสายแจกข้าวกล่องวันละ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ กล่องเลยค่ะ
ซึ่งทางร้านเนี่ยเริ่มแจกข้าวกล่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้วนะ

แล้วรวมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็แจกไปได้ประมาณ สามพัน กล่องแล้ว

เห็นแบบนี้แล้วโหเราเนี่ยไม่ได้รับเข้ากล่องนะแต่เราอิ่มมากเลยคุณ
อิ่มอกอิ่มใจแทนคนที่ได้รับนะคะ

แม้ตัวเองจะต้องเจอกับภาวะวิกฤตจนต้องปิดกิจการไปชั่วคราว
แต่ก็ยังส่งมอบกำลังใจส่งมอบน้ำใจดีแบบนี้
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบให้ผู้อื่นด้วยนะคะ
สุดยอดปรบมือหน่อยดีกว่าค่ะ
ปรบมือนะแล้วก็ยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
คราวนี้ไปที่สวนยายเนียงตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่ง
ได้ยินมาว่าเจ้าของสวนเนี่ยก็แจกเหมือนกัน
ใจปั้มด้วยนี่สวนยายเนียงเขาแจก

นายวีรยุทธ์แล้วก็นางน้ำรินคำนินสองสามีภรร

ยกผักทั้งแบบทั้งแปลงที่เขาปลูกเอาไว้
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบ้านโป่ง

ที่ช่วยกันร่วมสู้โควิดสิบเก้าที่ระบาดอยู่ตอนนี้

มีทั้งบัตเตอร์เฮดผักกัดแก้ว
กรีนโอ๊คฟิลเล่มินิคลอส
คือจัดใส่กล่องแพ็คเลยอันนี้ต้นอ่อนทานตะวัน
อันนี้ดีผมบอกเลยอันนี้ดีมาก
เพราะอะไรรู้ไหมมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
คือจริงผักมันมีประโยชน์อยู่แล้วถูกไหมคะ

คือเราทานไปเราก็ได้วิตามินไปด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วการทานผักมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ
เขามีเท่าไหร่เขาแบบจัดใส่กล่องให้หมดเลย
แล้วก็ส่งไปให้คุณหมอค่ะ
คือไม่ได้แถมไปไม่ได้ให้ไปแค่ไอ้นี่นะตัวผักสลัดนะ

ไม่ได้ทานกับสลัดอย่างเดียวนะ
คุณเอาผักไปทานกับน้ำพริกก็ได้แถมน้ำพริกปลาทูให้คุณหมอด้วย

เท่านั้นยังไม่พอนะอย่างที่บอกแหละว่า
จากผักต่างเหล่านี้แล้วเนี่ยไอ้ต้นอ่อนทานตะวันที่คุณชนะบอกมันมีประโยชน์มากเนี่ย
ก็เอาไปแจกให้คุณหมออีกประมาณสามสิบถุง
เหมือนให้คุณหมอเอาไปโดปเพิ่มพลังร่างกาย
จะได้มีแรงมีกำลังในการช่วยเหลือผู้ป่วยนั่นเองนะคะ
มีเสียงให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
จากเจ้าของสวนใจปั้มมาฝากจ้า
ก็ อยากจะให้กำลังใจทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

โรงพยาบาลทุกแห่งที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ว่าให้ทุกท่านสู้นะครับ
ผมเชื่อมั่นว่าเราจะผ่าน วิกฤตของโควิด สิบเก้า ตัวนี้ไปได้นะครับ
เห็นไหมคะนี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะ
ที่เขาพอจะมอบได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ
เอามากันที่ที่สุดท้ายเลยจังหวัดกำแพงเพชร
พระครูประหลัดโชคชัยชัยวุฒโธนะคะหรือว่าครูบาโชคชัย
ก็ได้นำพระพิสุสมเนรวัดเชษวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
รวมทั้งสาธุชนผู้ที่มีจิตศรัทธาออกมาร่วมกัน
จัดทำข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดน้ำพริกอ่องผักสดและข้าวโพดต้ม
หิวเลยค่ะเห็นแบบนี้น่าทานด้วยนะคะ
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ตกงาน
รวมไปถึงผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบ
แหมลำพังข้าวจะกินแต่ละมื้อยังยากเลยค่ะ
ก็ออกมาแจกให้ฟรีแบบนี้ที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำปิง
ฝั่งตรงข้ามหลังตลาดไนท์บาซ่าอยู่ตำบลในเมืองเลย
ให้ประชาชนแต่ละคนเขามีแรง
ที่จะมีกำลังใจในการผ่านแต่ละวันในช่วงวิกฤตแบบนี้ไปได้ด้วยกัน
ซึ่งครูบาโชคชัยเนี่ยท่านบอกว่าในยามปกตินะคะพระจะเป็นผู้รับ
เนื่องจากว่ามีคนมาทำบุญให้ท่านเยอะมากมาทำบุญที่วัดเยอะมาก
แต่ในยามที่ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้
พระเองก็ควรจะเป็นผู้ให้กับประชาชนบ้าง
งานนี้ทำมาแจกไปเลยค่ะสองร้อยห่อค่ะ
แต่ยังไม่พอนะคะก็จะมีบริการแจกในวันต่อไปอีกด้วยนะคะ
ใครสนใจที่อยากจะไปรับอาหารฟรีก็ไปรับกันได้

ท่านมาแจกแบบนี้ทุกวันแหละ
ถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสก็จะออกมาแจก
ต้องบอกว่ามันเป็นน้ำใจที่มันแบบท่วมท้นมากในภาวะวิกฤตแบบนี้
เห็นไหมในวิกฤตมันมีสิ่งดีน่าจะไม่พอยังไงซะเราทำได้ก็คือ
ปรบไม้ปรบมือให้กำลังใจกับทุกคนจริงเพราะว่า
เชื่อว่าในทุกภูมิภาคทุกจังหวัดของประเทศไทย
ก็จะมีร้านหรือว่ามีคนที่เขาใจดีแบบนี้
คอยมอบอาหารให้กับผู้ที่ยากไร้

ก็อาจจะทำให้หลายคนหมดกำลังใจ